คุณผู้ชมมาดูคดีนี้กันต่อนะคะเป็นเรื่องพ่อตาลูกเขยค่ะ
พ่อตาเนี่ยสุดทนเพราะว่าลูกเขยชอบอาละวาดนะคะด่าทอภรรยาก็คือลูกสาวตัวเอง
แล้วก็มีเรื่องระหองระแหงกับพ่อตามาตลอดด้วยจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเอามีดย่องไปฟันลูกเขย
และสุดท้ายลูกเขยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะที่ พื้นที่ของสภ.ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
พ่อตาคือนายละมิตรนะคะเป็นชาวเมียนมา
ก็ตำรวจไปจับได้ที่ห้องพักคนงานหลังก่อเหตุ
เอามีดไปฟันคอลูกเขยคือในเพียวเป็นชาวเมียนมาด้วยกัน
บาดเจ็บสาหัสแล้วในเพียวก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ตำรวจเก็บรวบรวมหลักฐานพบรอยเลือด
แล้วก็สอบสวนญาติเนี่ยก็บอกว่าพ่อตาลูกเขยคู่นี้มีปากเสียงกันบ่อยเป็นกันบ่อยนะคะ
แล้วก็ ตัวลูกเขย บางทีก็ไปพัง หม้อหุงข้าว
ใส่หน้าภรรยาไล่ภรรยาออกจากห้อง
ตัวพ่อตาก็โกรธนะคะที่ลูกเขยทำแบบนี้
ก็เลยฉวยโอกาสตอนที่ลูกเขยเมา
แล้วนอนอยู่คนเดียวในห้องถือมีดเข้าไปทำร้าย
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตนี่แหละค่ะ

เมื่อเช้านี้ตำรวจคุมตัวพ่อตาคนนี้ค่ะนายละมิตร
คือการทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ ครับ
เค้นกันมาทั้งคืนจนยอมรับสารภาพ

เนื่องจากว่ามีปากเสียงกับลูกเขยมาตั้งแต่วันที่ห้าตุลาที่ผ่านมาแล้ว
เพราะว่าลูกเขยชอบหาเรื่องเมียทะเลาะกัน
จนทุ่มหม้อหุงข้าวพังแล้วยังไม่พอก็ยังมาหยามเดินมาชกประตูห้องตัวเองจนพังด้วย
ความแค้นเนี่ยนะทุบหม้อข้าวด้วยนะคะส่วนศพของลูกเขยเนี่ยนะคะภรรยากับญาติญาติก็จะติดต่อขอรับมาบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
ที่วัดกลางทองที่อำเภอท่าม่วงต่อไปค่ะ
พ่อตาก็โดนจับพ่อเขยลูกเขยก็เสียชีวิต

ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวพักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ